เอาละค่ะชิมกาแฟที่จังหวัดเชียงใหม่
ชิมกาแฟกันต่อที่จังหวัดพังงานะคะ
ร้านนี้เขาไอเดียดีจริงนะคะ
ไปสร้างกาแฟไปสร้างร้านกาแฟบนต้นไม้นะคะ
ต้นไม้ต้นนี้ต้นใหญ่มาก
และที่สำคัญอายุสามร้อยปี
ไอเดียดีจริงชมธรรมชาติไปด้วยจิบกาแฟไปด้วย
นี่ดีไหม Tea ที่แปลว่าน้ำชา บน tree ต้นไม้ ดี ใช่ ต้นไม้
ตั้งอยู่ภายในหมู่บ้านเขาเปาะหมู่ที่ห้าตำบลกระโสม
อำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงานะคะ
เขาก็ชื่อเขาใช้คำมาเล่นเหมือนกันนะ
ที่บอกว่าถ้วยกาแฟถ้วยชาอะไรอย่างนี้นะ
นำร้านกาแฟขนาดแปดคูณแปดเมตร

แต่ว่าพาขึ้นไปอยู่ต้นตะเคียนรากขนาดใหญ่
มีความสูงสิบเจ็ดเมตรอายุสามร้อยปี
การก่อสร้างนี่ใช้โครงเหล็กขนาดใหญ่
บันไดแล้วก็ทางเดินที่ค่อนข้างที่จะลาดชันนะคะ
ระยะทางนี้ สามสิบห้า เมตรในการขึ้นไป
แต่ว่าออกแบบโดยวิศวกรผู้ชำนาญงานนะ
เรื่องความปลอดภัยนี่ไม่ต้องห่วงนะคะ
คุณพี่วิมลพรแก้วกลมเจ้าของร้านกาแฟ
แล้วว่าไอเดียนี้เกิดขึ้นมาจากความฝันในวัยเด็กของแฟน
ที่อยากมีบ้านในฝันอยู่บนต้นไม้

อยากจะมีบ้านบนต้นไม้ปีนขึ้นไป

ก็เลยได้เริ่มสร้างบ้านบนต้นตะเคียนราก
อยู่ภายในสวนปาล์มน้ำมันของครอบครัว
ที่มีมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ

ประกอบกับตัวเองเป็นคนที่ชื่นชอบรสชาติของกาแฟอยู่แล้ว

แล้วก็ตัดสินใจเปิดร้านกาแฟเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองนะคะ

มีประชาชนและก็นักท่องเที่ยวเดินทางมาชิมกาแฟ
และชมธรรมชาติที่สวยงามกันอย่างต่อเนื่อง
ร้านนี้เปิดสามวันเท่านั้นนะในสัปดาห์นะคะ

ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็คือเป็นวันหยุดถึงจะเปิดนะคะ
เปิดเที่ยงครึ่งไปจนถึงห้าโมงครึ่ง
นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
น่าไปน่านั่งนะหลายคนชอบดูวิวไปด้วย
จิบชากาแฟไปด้วยโอ้ดีบรรยากาศดี
ย้ำว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์เท่า

ใช่ Three Cups พังงา Coffee ค่ะ นะ ครั บ